เกมต่อชีวิตวันนี้พบกับเรื่องราวสุดยอดแม่ที่แม้ป่วยด้วยหลายโรครุมเราแต่ขอกัดฟันสู้เพื่อลูกและหลานได้เพียงมีข้าวกินทุกมื้อ
มีอยู่มามื้อหนึ่งข่อยไปตัดต้นมันเพราะเขามาที่สองยี่ห้าต้นข่อยก็วูบลงเลย

โรคผนังหัวใจรั่ว เส้นเลือดสมองตีบ ความดันโลหิตสูง มีสิทธิ์วูบแล้วก็น็อกเสียชีวิตได้ง่ายค่ะ
สวัสดีครับและนี่คือรายการที่เป็นความหวังของทุกครอบครัวที่มีวิกฤต
เกมต่อชีวิตเกมที่จะช่วยต่อลมหายใจให้กับคนในครอบครัวครับ
คุณผู้ชมครับ ชีวิตของแม่ที่ต้องอดทน
ตั้งหน้าตั้งตาทำงานทุกอย่าง
แม้โรคจะรุมร้าว จนทำให้ร่างกายต้องอ่อนล้า
แต่หัวใจของแม่คนนี้ไม่เคยอ่อนแรง
เรื่องราวจะเป็นอย่างไรไปชมพร้อมกันครับ
ถึงแม่จะเมื่อยแม่ก็ทนจ้ะเหตุงาน
เฮ็ดทุกอย่างที่เขาจะมาจ้าง
เขามาจ้างก็ไปทุกอย่างเลยบ่แบบบ่คิดว่าเจ้าของจะเมื่อยจะป่วย
เหตุงานหนักก็ต้องอดทนเอาเพื่อลูกจ้ะ
การเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวนะด้วยความลำบากยากเย็น
แต่เราก็ต้องอดทนต้องสู้ไปทุกสถานการณ์
อย่าท้ออย่าถอยต้องดูแลลูก ทั้งสามทั้งสี่ให้ดี สู้ต่อไป
ชื่อวาลินเต้นปักศรีอายุสี่สิบเจ็ดปี ชื่อเล่นชื่อปุ๋ยจ้า

คนที่หนึ่งชื่อออมสินเต้นปักศรีชื่อเล่นชื่อออมสินจ้า
คนที่สองเศรษฐีเต้นปักศรีซื้อเหล่นซื้อหินค่ะอายุเก้าปี
คนที่สามซื้อบุญรอดชื่อจริงเขาซื้อพงศกรเต้นปักศรีอายุเก้าขวบคือกันค่ะ
น้องออมเนอะเวลาเขาเลิกเรียนมาเขาก็จะเก็บถ้วยเก็บชาม
ล้างให้เฮ็ดงานบ้านทุกอย่าง
เลี้ยงลูกผู้เดียวมาแต่น้อยจนใหญ่ แฟนก็บ่มีแฟนก็เสียค่ะ
เลี้ยงลูกมาได้สามคนมาจนถึงปัจจุบัน
หลวงพ่อลูกมาขอข้าวสารอาหารหวานข้าว
กับคงกับข้าวไว้ไว้ให้ลูกหลานกินจ้ะ
ตื่นเช้ามาแบบบ่มีข้าวกินเนาะจ้ะ
บ่มีข้าวให้ลูกกิน สวยๆพระมาบิณฑบาตไปแล้วก็
โทรไปบอกหลวงพ่อค่ะก็ไปเอามากินเพื่อนก็ให้มาทาน
บางทีก็ได้ขอข้าวสารเพิ่นมาหุงเอา
อะเอาไปหุงกิน มีน้อยๆ ไปด้วยน้ำ จ้ะ
ผัวไปหมดแล้วก็เลี้ยงลูกคนเดียวเด้อแต่มาคนเดียวดี
บางทียายก็ เอาอะไรเอาอะไรมากินเรื่อยอยู่
เอาแกงเอาผักเอาข้าวมาให้หวานข้าวสาร

ขอบคุณหลายๆเด้อที่เอาเขามาให้เขา เออ กินไหนไป ลูกอมเตาอยู่ดีๆ พอสายๆจักหน่อยแม่ก็ไปหารับจ้างเขา
เก็บขี้ยางซอยไปเรื่อยๆ

ดูสิ

ก็จะไปเหลาเหลาหัวเผือกช่างเป็นกิโลกิโลละบาท
เสาร์อาทิตย์เวลาว่างก็จะไปถอนมันค่ะ
ตื่นเช้าก็ประมาณตีสี่ตีห้าตื่นมาทำกับข้าวแล้วก็

พอรถไถดุดเสร็จก็ไปช่วยกันยก
ตามแถวเป็นกองเป็นกองไว้ค่ะแล้ว
ก็ให้คนฟันมาฟันรอยกใส่รถหกล้อค่ะ
มีอยู่มามื้อหนึ่งข่อยไปตัดต้นมัน

เพราะเขามาที่สองยี่หาต้น

ตอนนี้แม่ก็เป็นโรคผนังหัวใจรั่ว

จ้ะแล้วก็เส้นเลือดสมองตีบ

ตาก็เสียค่ะตาเสียข้างซ้าย

บอกตรงแม่บอกคิดชีวิตแม่เลยเด้

เรียนบ่จบ แม่จะเฮ็ดทุกอย่างเลย
ให้ลูก อะแม่หนูให้
ขอบใจเด้อลูกเด้อที่เอาค่าแรงมาให้แม่ อดทนนะลูกเด้อ ช่วงนี้ถึงจะลำบากส่ำไหนไม่มีเงินมีทองแม่ก็ต้องวิ่งหาทำงานคือเก่าแหละ
ถึงไม่มีแม่ก็ไปรับจ้างเขาขอเท่าแก่เขาทำคือเก่าถึงไม่ได้ถอนมันกรีดยางแม่ก็ ไปหาก็ร้านค้าเขาล้างถ้วยล้างจาน
หาสอยมดดงมดแดง อดทนเรียนสูงๆเลยลูกเด้อทำในสิ่งที่ดีๆให้แม่
เหนื่อยค่ะแต่หนูทำอะไรไม่ได้
อยากให้ลูกสู้เนาะ สู้สู้เลี้ยงลูกมาจนใหญ่เนาะสู้คัก

หนึ่งแม่จะเอามารักษาตัวจ้ะรักษาตาจ้ะ
แล้วก็ไปรักษาผนังหัวใจรั่ว
เพื่อได้มีแฮงมาเฮ็ดงานหาเงินให้ลูกเรียนต่อจ้ะ
ชีวิตคนเรามันอยู่ที่ความอดทนขยันหมั่นเพียน
ไม่ขยันก็ไม่มีกินสู้เพื่อใครสู้เพื่อลูก
อนาคตของลูกเราเราก็ต้องทำให้มันดีที่สุด
ถึงที่สุดจนชีวิตจะหาไม่
ขอให้โยมก็มีแต่ความสุขความเจริญอายุมั่นขวัญยืน

รายการเกมต่อชีวิตขอต้อนรับครอบครัวแม่โปรยนะครับจากจังหวัดนครราชสีมาครับ แม่สวัสดีครับ

ตายตั้งแต่ลูกสาวคนโตเลย
ล็กๆอยู่ จ้ะมีแต่เลี้ยงคนเดียวมาตลอดจ้ะ
แล้วก็ได้ยายแกช่วยจ้ะ แม่โปรยไม่แข็งแรงเอาซะเลย
แม่เป็นโรคอะไรบ้าง โรคผนังหัวใจรั่ว เส้นเลือดสมองตีบ
ความดันโลหิตสูง ตาเป็นต้อกระจก ลำไส้อักเสบ
กระเพาะอาหารกระเพาะเสพค่ะ โอ้โห เรื่องแรกเลยก็คือโรค
ผนังหัวใจรั่วค่ะ อาการมันเป็นยังไงครับแม่
อาการมันจะเหนื่อยง่ายค่ะเหนื่อยแล้วเวลาเราทำงานหนัก
เราจะหันใจไม่อิ่มมีสิทธิ์วูบแล้วก็น็อก เสียชีวิตได้ง่ายค่ะ
เห็นบอกทำงานมากก็เหนื่อยมาก ค่ะเหนื่อยมาก
เอาแล้วอย่างนี้แม่แม่หยุดทำงานไม่ได้แม่ต้องทำยังไงล่ะครับ
สังเกตว่าวันไหนมีแรงก็ต้องไปค่ะถ้าวันไหนไม่มีแรงก็ทำอย่างอาทิตย์หนึ่ง
ก็ทำได้วันหนึ่งถึงสองวันค่ะ ค่ะ อันนี้โรคแรกนะ
อีกโรคหนึ่งที่น่ากลัวมากนั่นก็คือเส้นเลือดในสมองตีบค่ะ
แม่เจอตอนแม่ไปรับจ้างทำงานค่ะ ไปตัดต้นมันอยู่ๆแม่ก็ วูบค่ะ
เดินไม่ได้เขาก็ส่งโรงพยาบาลมหาราชทันที
คุณหมอใหญ่อาจารย์ใหญ่รีบฉีดยาละลายริ่มเลือดทันทีเลยค่ะ ถ้าวันนั้นเพื่อนร่วมงานส่งไม่ทัน
ค่ะ ก็มีสิทธิ์ที่จะเป็นอำมพลึกอมภาษณ์ ค่ะแล้วก็เสียชีวิตได้ค่ะ
อีกโรคก็คือความดันโลหิตสูงเหรอฮะ ค่ะ
อันนี้ก็ยิ่งประกอบกันเลยกับที่ว่าเส้นเลือดในสมองตีบ
ความดันโลหิตสูงนี่ก็เป็นบ่อยไหมแม่ เป็นบ่อยค่ะเวลาเราทำงานหนักหรือออกแดดร้อน
แล้วก็เวลาเราเครียดนอนพักผ่อนไม่พอค่ะ ผมอะคาดเดาไม่ได้จริงจริงนะ
แล้วหยุดงานไม่ได้ใช่ไหมครับค่ะหยุดงานไม่ได้ถ้าหยุดวันหนึ่งคือลูกอดค่ะ
มันก็เลยส่งผลอีกหนึ่งโรคครับที่น่าสงสารมากในตอนนี้
เราเห็นใจผู้หญิงคนนี้จริงนะคุณที่ดวงตาของแม่แม่รู้ตัวป่ะว่า
คือเส้นเลือดมันแดงหมดเลยทั้งสองตาเลยนะ รู้ค่ะ
มันมีอาการอะไรครับเกี่ยวกับดวงตาในตอนนี้ ปวดปวดแล้วก็น้ำตาจะไหลออกตลอดเวลาค่ะ
ถ้าเราปวดแรงก็ทำอะไรไม่ได้เลยค่ะ
โถแม่คุณคือข้างนี้ใช่ไหมครับ ข้างฝั่งนี้ ค่ะ ข้างซ้ายค่ะ
ข้างบนมันมันบอดเข้ามาครึ่งหนึ่งแล้วค่ะ ค่ะมันเป็นแบบ บอดแล้ว
ขาว ขาว แม่ไปหาหมอยังครับ เยื่อ ตาสีขาวค่ะ ไปแล้วค่ะหมอนัดผ่าแล้ว
แต่หนูไม่มีค่ารถแล้วก็ไม่มีเงิน หนูต้องหาเงินเก็บค่ารถไว้
สะสมไว้เก็บได้ก็ต้องจุกไว้ให้ลูกไปโรงเรียนอีก
ก็เลยไม่ได้มาค่ะ ไม่ได้รักษาตัวเอง
โถแม่คุณต้องเก็บเงินไว้ดูแลให้ลูก ค่ะลูกกลัวลูกสามคนไม่มีตังค์
คนโตมสามก็กลัวไม่มีตังค์จ่ายค่ารถไปโรงเรียนค่ะ
แล้วโรคต่อไปคืออะไรอีกจ๊ะ กระเพาะเสพเป็นนิ้วสองเซนค่ะ
ทานน้ำก็ไม่ได้เยอะค่ะมันจะมีอาการ
ท้องอืดบวมแล้วมันจะแข็งกดไม่ได้ถ่ายก็ลำบากค่ะ
อีกโรคหนึ่งที่น่ากลัวมากคือโรคซึมเศร้าค่ะ
มันเกิดจากอาการเครียดสะสมบางทีเราวันไหนเราไม่มีเงินให้ลูกไปโรงเรียน
จะเอาอะไรให้ลูกกิน เวลามันกำเริบขึ้นมามันเป็นยังไงบ้างครับ
มันมีการเครียดบางทีก็อยู่ก็ต้องตะโกนออก
แล้วก็ ทำให้มือลอยสั่นสะบั้นไป อยู่ๆเหือแตกสะบั้นไปค่ะ
แม่นี่เหมือนชีวิตแขวนไว้บนเส้นได้เลยเหมือนกันนะ ค่ะ
รู้ตัวใช่ไหมครับ รู้ตัวค่ะแต่ต้องสู้ค่ะเพื่อลูก
คุณผู้ชมจ๋าป่วยหลายโรคขนาดนี้นะ
ไม่หยุดทำงาน ณปัจจุบันนี้ รายได้มาจากอะไรบ้าง ค่ะ
ถอนมันตัดต้นมันล่างถ้วยเป็นแม่บ้านเก็บผัก หามันเลี่ย
มันเลี่ยคือมันตกค่ะมันตกมันตกนะครับ
เท่าแก่เขาไม่เอาค่ะแต่วันไหนไม่มีงานก็ไป
สอยมดแดงงมหอยมาขายเก็บผักมาขายจ้ะ คือทำหมดทุกอย่าง
งานอันไหนที่ว่าเขามาจ้างเอาหมดเลยจ้ะ แม่ครับ
แล้วก็เห็นบอกว่าบางวันเนี่ยไม่มีเงินติดบ้าน จ้ะ
ขนาดทำงานหนักขนาดนี้แล้วอะนะ จ้ะพูดถึงเรื่องทำงานนะคะ
ถ้าทำทุกวันฉันก็ได้ทุกวันแหละสามร้อย
แต่ว่าซื้อเช้าก็เย็นก็หมดแล้วจ้ะให้ลูกไปโรงเรียนสามคนก็หมดเลยจ้ะ
รุ่งเช้าฉันก็ต้องไปหาใหม่จ้ะ มันไม่มีเลยแม้แต่บาทเดียว
ค่ะไม่มีเลยค่ะแล้วเอาที่ไหนกินกันล่ะครับ
บางทีไม่มีกับข้าวเลยให้ลูกสาวซอสสาวเกลือกินเห็นเขาก็บางทีก็ต้องมีกะปิกระปุกเดียว ออมสิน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

วันนี้หนูอยากจะพูดอะไรพูดนะลูก การที่หนูพูดน่ะแม่ก็จะได้รู้ความรู้สึกหนูด้วยว่า
ลูกรักเราไหมลูกห่วงเราไหมพ่อแม่ทุกคนอยากได้ยินจากปากลูกลูก
วันนี้ออมสินมีอะไรอยากจะบอกกับแม่ที่แสนดี พูดเลยลูก
หนูรักแม่นะ หนูอยากให้แม่อยู่กับหนูไปนานๆ
เดี๋ยวหนูโตกว่านี้หนูมีงานทำหนูจะเลี้ยงแม่เอง หนูรักแม่นะ
สองหนุ่มบ้าง น้องหิน กี่ขวบแล้วลูก

เรียกแม่ทั้งคู่เลยนะครับเพราะว่าตอนนี้มาอยู่ในอ้อมอกของแม่หมดแล้ว

น้องรอดไม่ค่อยแข็งแรงน้องรอดเป็นอะไรจ้ะแม่
เป็นคารัสฟิเนีย

ค่ะแล้วก็ภูมิแพ้เป็นโรคปอดโรคหอบแต่น้อย
เกล็ดเลือดต่ำทาราซิเมียถ้าเกิดว่าไม่ได้รับการรักษานะครับก็คือต้องให้ยาบำรุงเลือดอยู่เรื่อย
ไม่งั้นมันจะเพลียใช่ไหมลูกมันจะเหนื่อย

ส่วนน้องหินแล้วลูกน้องหินทำอะไรบ้างลูก
ตอนแม่ไปตัดต้นมันผมก็ไปช่วยถางยอดครับ
ต้องช่วยนะลูกนะเรายิ่งเป็นลูกผู้ชายต้องช่วยเนอะแล้วก็ต้องดูแลแม่และพี่ด้วยพี่เป็นผู้หญิงด้วยนะครับ
มาส่วนคุณยายบ้างยายอึงค่ะอายุเท่าไหร่แล้ว
ยาย ยายห่วงอะไรมากที่สุดครับ
ของลูกแหละก่อนลูกอดอยากจ้ะ
วันนี้ยายอยากให้กำลังใจอะไรลูกสาวเชิญยายพูดเลยครับแม่โปรยมาตรงนี้มา

อยากให้กำลังใจให้สู้ๆเอาอดทนเอาก็ลูกอดอยาก
ดูหากินเลี้ยงลูกไป
วันนี้ที่มาในรายการเกมต่อชีวิตนะครับถ้าได้ทุนไปคิดว่าจะนำเงินไปทำอะไรครับแม่
ไปรักษาโรคตัวเองก่อนคือ๑ผนังหัวใจรั่ว
ตาลอกตาให้หายค่ะแล้วก็โรคเส้นเลือดสมองตีบค่ะ
ถ้าหายจะได้มีแรงหาเงินให้ลูก
หมายถึงว่าก็ต้องรักษาร่างกายและโรคภัยไข้เจ็บที่มันอยู่ในตัวเรา

น้องทีมงานที่ไปสัมผัสชีวิตแม่รู้ว่าแม่โปรยเนี่ยลำบากจริงนะครับ
แล้วก็ต้องสู้เพื่อปากท้องของคนในบ้าน จ้ะ
วันนี้ทุกคนนะครับพร้อมใจกันจริงนะแม่
มีข้าวสารมามอบให้ถึงหนึ่งร้อยกิโลกรัมครับ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมาก
นี่ก็คือข้าวสารหนึ่งร้อยกิโลกรัมนะครับคุณผู้ชมครับที่ทางรายการเกมต่อชีวิตนะครับ
ขอมอบให้กับครอบครัวแม่โป๋ยครับ

ดีใจค่ะภูมิใจค่ะ ดีใจที่จะมีข้าวกิน

วันนี้นอกจากข้าวสารหนึ่งร้อยกิโลกรัมแล้วเนี่ยนะครับทางรายการเกมต่อชีวิตครับ
มีภาพครอบครัวมอบไปให้เป็นที่ละลึกครับ
หลายครอบครัวที่มาในรายการของเรา
ผมเชื่อว่าภาพครอบครัวเป็นภาพแห่งความทรงจำที่ดี
ดูภาพนี้เมื่อใดก็ขอให้แม่มีความสุขนะครับ
และขอให้ครอบครัวแม่มีแต่ความสุขครับ

คุณผู้ชมครับขึ้นชื่อว่าแม่
แม้ว่าจะเหนื่อยจะท้อหรือจะหมดแรง
เพื่อลูกที่เป็นเหมือนดวงใจ
ช่วงหน้านะครับเรามาร่วมกันเป็นกำลังใจ

จากจังหวัดนครราชศรีมา
ให้สามารถพิธีโจทย์ได้ทั้งสี่ข้อ
เพื่อสะสมเงินต่อชีวิตให้สูงที่สุดนะครับ
เพราะว่าวันนี้นะครับยังมีโอกาสลุ้นเงินแสน

ขอบคุณครับ
เข้าสู่รายการเกมต่อชีวิตครับคุณผู้ชมครับ
เกมต่อชีวิตนะครับได้ปรับเปลี่ยนกติกา
เพื่อให้ครอบครัวได้รับเงินทุนต่อชีวิตที่ง่ายขึ้น
มีโอกาสรับเงินทุนต่อชีวิตที่มากขึ้น

และเกมสำหรับครอบครัวอีกหนึ่งข้อนะครับ
และไม่ว่าครอบครัวนะครับจะตอบถูกกี่ข้อก็ตามนะครับ
ครอบครัวยังมีโอกาสได้ลุ้นเงินล้านกับกล่องโบนัสลุ้นล้าน
มที่จะสะสมเงินทุนกันหรือยังครับ
พร้อมครับ อะ
เมื่อพร้อมแล้วนะครับที่จะสะสมเงินทุน
ตอนนี้ครอบครัวจะส่งใครมาต่อชีวิตเป็นคนแรกครับ

น้องออมสินเชิญครับ

ในสี่เรื่องนี้ออมสินมั่นใจเรื่องไหน

ถ้าพร้อมแล้วมาดูโจทย์คำถามทั้งหมดสี่เรื่องพร้อมกันเลยครับ
คำถามทั้งหมดสี่เรื่องมีดังนี้
เรื่องที่หนึ่งภาษาถิ่น
เรื่องที่สองสไปร์เอสพีดี

เรื่องที่สี่ธอมกับเจอรี่

เรื่องสไปร์เอสพีดีครับ

เอาล่ะทุกคนฉงนสนเท่กันหมดเลยว่า
สไปร์เอสพีดีคือใครลูก
เป็นยูทูบเบอร์ค่ะ อ่า
สไปเอสพีดีนะครับก็คือช่องยูทูปของน้องไป๊
เนติเจนนั่นเองโดยมีคนติดตามหลายล้านคนเลยทีเดียว
หนูก็เป็นหนึ่งในผู้ติดตามอยู่ในนั้นไหมลูก ค่ะ

ในช่องนี้หนูชอบดูอะไรมากที่สุด
ชอบชอบดูพี่เขาขี้โม้ค่ะ

พี่เขาทำตามความฝันที่พี่เขาตั้งไว้ได้ค่ะ
สไปร์เคยบอกเอาไว้นะครับว่า
อยากซื้อแลมโบกินี่ให้กับคุณตา
แล้ววันหนึ่งใครจะคาดมาจริงว่าเขาทำได้

เรียนสูงแล้วมีงานทำดีเลี้ยงพ่อแม่ได้

หนูคิดว่าฝันนี้มันอยู่ไกลไหมลูก
ก็ถ้าพยายามก็ไม่ไกลค่ะ

ส พี ดี ทางช่อง ยูทูป
มียอดผู้ติดตามทั้งหมด

ตัวเลือกที่หนึ่ง แปดจุดสี่ล้านคน
ตัวเลือกที่สอง สิบจุดสี่ล้านคน
เรานับจากวันที่เราบันทึกเทปอยู่นี่นะครับ พร้อมไหมคะ ตอบว่า พร้อมค่ะ
ข้อหนึ่งค่ะแปดจุดสี่ล้านคนค่ะ ตัวเลือกที่หนึ่ง แปดจุดสี่ ล้านคนครับ
สำหรับแฟนคลับพี่ไปอย่างหนูสำหรับข้อนี้ก็ไม่ยากค่ะ

คำถามข้อนี้น่าจะเข้าทางน้องออมสินนะครับ
มาลุ้นกันครับว่าน้องออมสินจะตอบถูก
และได้รับทุนต่อชีวิตในข้อแรกไปได้หรือไม่
ตอบไปแล้วนะครับว่า แปดจุดสี่ ล้านคน

ถูก

เพราะฉะนั้นครอบครัวของแม่โปรย
จากจังหวัดนครราชศรีมานะครับ

ได้รับทุนไปต่อชีวิตตอนนี้นะครับ

จะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไป

ตอนนี้เหลือด้วยกันอีกสามเรื่อง
คือเรื่องภาษาถิ่นฟุตบอลธอมกับเจอรี่

ฟุตบอลครับขอเชิญน้องหินมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

เรื่องฟุตบอลเราชอบเล่นฟุตบอลไหมลูก

บางทีก็กองหน้าบางทีก็กองหลังบางทีก็ประตูครับ
โอ้กองหน้ากองหลังประตูได้หมดเลย
ดีนะตื่นเต้นเหรอลูก

เดี๋ยวตกเดี๋ยวตก สบาย

ถ้าพร้อมแล้วคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ

ครับ เฮ้ยยังก็หนาวเนี่ยรีบเถอะ
เดี๋ยวลงหินจะไม่ไหว ฟังเฉลยเลยนะลูกนะ
เพราะฉะนั้นสิบเอ็ดคนเป็นคำตอบที่

กีฬาฟุตบอลนะครับใช้ผู้เล่นทีมละสิบเอ็ดคนนะครับ

จากจังหวัดนครราชศรีมาครับตอบไปแล้วสองข้อนะครับ
แล้วถูกหมดเลยสองข้อได้รับทุนต่อชีวิตตอนนี้สะสมอยู่ที่

ก่อนไปลูกเลือกก่อนจะเอาใครมาต่อชีวิตต่อไป

เพราะว่าตอนนี้เหลือภาษาถิ่นกับธอมกับเจอรี่

มาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

บอกเลยว่าหนูจำลักษณะของธอมได้ไหม

นี่เอ๊อันนี้ดูจริงนะครับชอบจริง

มีลักษณะที่คล้ายกันหลายอย่างเลยนะครับ
เช่น มีหนวด สี่เส้นใช่ป่ะ

มีนิ้วมือสี่นิ้ว
อันนี้เหมือนกันมากเลยทั้งธอมทั้งเจอรี่นะครับ
แต่มีอยู่อย่างหนึ่งที่ไม่เหมือนกัน

ตัวหนึ่งมีขนตาอีกตัวหนึ่งไม่มีขนตา
เออนึกดูให้ดีนะลูกลักษณะนะครับ
คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
ตัวการ์ตูนใด มีขนตา
ตัวเลือกที่หนึ่งธอม
ตัวเลือกที่สองเจอรี่
ผมดูทำทอมแอนเจอรี่บ่อยเพราะมันมาบ่อยครับ
แต่ผมจำไม่ได้ครับว่าตัวไหน ไม่มีขนตา

ตัวเลือกที่สองเจอรี่ครับ

ไม่รู้ดอกจ้ะว่าตัวไหนมีขนตาจ้ะ
รอดน่าจะตอบถูกค่ะเพราะว่าเขาดูบ่อยจ้ะ
ข้อนี้พี่ต่างเอาใจช่วยให้น้องรอดตอบได้
เพราะถ้าตอบถูกจะได้รับทุนต่อชีวิตสะสม หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท
ไปเอาใจช่วยกันครับ

ไม่รู้ ไม่ค่อยได้ดูไม่เหมือนกันเลย
นี่ระหว่างที่เราเชียร์มีพึ่มพำพึ่มพำ

อื้อหือ

ครอบครัวของแม่โปรยนะครับจากจังหวัดนครราชศรีมา
ตอบไปทั้งหมดแล้วนะครับคุณผู้ชมสามข้อถูกทั้งสามข้อ
เพราะฉะนั้นตอนนี้ได้รับเงินทุนสะสมอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท
เอาละครับคุณผู้ชมครับอย่างที่บอกกันไว้นะฮะว่าตอนนี้นะครับ
ตอบไปแล้วทั้งหมดสามข้อด้วยกันยังเหลือโจทย์สำหรับครอบครัวอีกหนึ่งข้อ
นั่นก็คือเกมสำหรับครอบครัวครับ
เพราะฉะนั้นนะครับคุณผู้ชมครับช่วงหน้าเรามาลุ้นกันต่อนะครับว่า
ครอบครัวของแม่โปรยจากจังหวัดนครราชศรีมา
จะพิชิตโจทย์ของเราไปได้หรือไม่
จะได้รับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท
กลับบ้านได้หรือเปล่ากับกล่องโบนัสลุ้นล้าน
กลับเข้าสู่รายการเกมต่อชีวิตครับคุณผู้ชมครับ

ครอบครัวนะครับตอบคำถามไปแล้วนะครับสามข้อ
สะสมเงินทุนรางวัลไปได้หนึ่งหมื่นห้าพันบาท
และเรายังเหลือเกมสำหรับครอบครัวอีกหนึ่งข้อนะครับ
ถ้าทำได้ภายในเวลาสามนาที
สะสมเงินทุนเพิ่มอีก ห้าพัน บาทด้วยกันนะครับ

จะทำได้หรือไม่ได้นะครับ
แม่โป๋ยรับจ้างหักข้าวโพดด้วยเหรอครับ

ข้าวโพดซุปเปอร์ข้าวโพดเทียน
ในการหักข้าวโพดต้องทำอะไรบ้างอะครับ

เราจะหักทั้งต้นแล้วก็ปอกเอาแต่เปลือก
ถ้าเป็นข้าวโพดหวานเราจะหักทั้งเปลือก
ใครไปช่วยแม่หักข้าวโพดบ้างลูกใครทำเป็นบ้าง

สำหรับครอบครัวในวันนี้จะเกี่ยวกับ

เอาละเกมสำหรับครอบครัวนี้นะครับ
แล้วทางครอบครัวจะส่งใครขึ้นมาต่อชีวิตครับ

ข้าวโพดหวานแล้วก็มีถังให้นะครับ

ปอกเสร็จแล้วเนี่ยนะครับก็นำไปวางไว้

เมื่อทำครบจำนวนแล้วเนี่ยตีละครั้งเพื่อหยุดเวลา

ขอเชิญเด็กน้อยมาเป็นผู้ช่วยครับลูกมา

ในจุดที่เรามาร์คเอาไว้นะครับ
มาฟังโจทย์และกติกาสำหรับข้อนี้นะครับ
และกติกาสำหรับข้อนี้นะครับก็คือ
ปอกข้าวโพดจำนวนสามสิบฝักภายในเวลาสามนาที

โยยเฉพาะเจ้าหญิง

สู้ค่ะ

จะทำเวลาไหมครับเนี่ย

อะไรนั่นน่ะ
สอง
สิบแล้วลูก
ไปค่ะไปค่ะ
จะทำเวลาไหมครับเนี่ย

ถ้าไม่เกินนั่นหมาย

ไม่ได้ครับ

พลังของเด็ก

จะทำเวลาไหมครับเนี่ย

จะทำเวลาไหมครับเนี่ย

ถ้าพร้อมแล้ว

เปิด

เฮ้ย
เกมต่อเกม

กล่องโบ

องพัน บาทครับ

ท

ของลูกทุกคน

จะขอสู้เพื่อลูกเท่าที่

มากค่ะ

เวลาไม่มี

เฮ้ย